สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเช้าวันนี้ใครที่กำลังเดินทางสัญจรอยู่หรือว่ากำลังอยู่บ้านอยู่นะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันเพราะว่าหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์แต่ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนความแปรปรวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราไปที่บริเวณเม็กซิโกทางตอนใต้ครับเพราะว่าล่าสุดมีรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเจ็ด ความลึกประมาณสิบกิโลเมตร

โอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังมีบทบาทสำคัญในการเหนี่ยวนำเอากระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยรวมไปถึงทะเลอันดามันให้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง แรงแบบนี้จึงสามารถที่จะหอบเอา
ความชื้นกลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนจุดไหนที่มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆจุดไหนที่เป็นแนวปะทะก็จะสามารถทำให้เกิดการกลั่นตัวของไอน้ำแล้วก็กลายฝนตกเกิดขึ้นได้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้เองเมืองไทยของเราในแต่ละพื้นที่ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างมีจุดไหนที่มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
และกลุ่มเมฆเหล่านี้สามารถที่จะกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ได้บ้างไปดูกันที่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนก่อนนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นๆในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับโดยจังหวัดที่อาจจะต้องระวังหน่อยหนึ่งชั่วโมงนี้อาจจะมีฝนตกลงมาได้แก่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำ
หนองคาย ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิครับ ส่วนภาคเหนือจังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน ในบริเวณตอนกลางครับ บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี ส่วนภาคตะวันออกจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช สตูล สงขลา แล้วก็ยะลาครับ
พื้นที่เหล่านี้ตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับอย่างที่บอกไปใครที่จะออกจากบ้านดูฟ้าดูฝนก่อนเพราะว่าอาจจะมีฝนโปรยปลายลงมาได้นะครับก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนออกจากบ้านด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเป็นลักษณะการตกของฝน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับบริเวณที่มีสีเหลืองสีส้มคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักสีเขียวๆคือตกปานกลางนะครับส่วนสีน้ำเงินคือตกปล่อยๆ
ต่ำจะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนล่าง
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังหน่อย จะสังเกตว่ากลุ่มฝน
มีการกระจายตัวเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนล่างภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกปกคลุมแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
ตลอดจนถึงพรุ่งนี้เช้ามีการกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่ดังนั้นใครที่อยู่
บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าระวังอย่างที่บอกครับจังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษ
พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสที่จะเจอภัยพิบัติตามมานะครับ
เรามาดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมต่อจากนี้ไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับ

ส่วนบริเวณที่มีสีเหลืองสีส้มคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณทางภาคอีสานตอนล่างนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกในจังหวัดเดิมนะครับ
ก็คือจังหวัดจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกบริเวณริมชายฝั่งนะครับ
ในบริเวณฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ซึ่งแน่นอนครับก็จะทำให้คลื่นนั้นสูงขึ้น
ในวันนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ส่วนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางฝนที่ตกลงมานั้นก็ดับอุณหภูมิความร้อนได้ดีเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
สูงสุดวันนี้ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียต
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่แนวรอยต่อระหว่างภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
อาจจะร้อนหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องเน้นย้ำนะครับเรื่องของคลื่น
เพราะว่าจากการตรวจสอบสถานการณ์คลื่นล่าสุด
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามัน
ใครที่จะเดินเรือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อการเดินเรือได้
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือในระยะนี้
นักท่องเที่ยวชาวประมงต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างสม่ำเสมอ
นะครับเรามาดูกราฟิกต่อไปนะครับเป็นกราฟิ
คำนวณความรุนแรงของคลื่น
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่สีเขียว
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงเป็นพิเศษนะครับ

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของอ่าวไทยลงมา
จนถึงบริเวณตอนกลางของอ่าวไทย

แล้วก็จะแรงเป็นพิเศษในช่วงเย็น

แน่นอนครับเมื่อสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้
หนึ่งปรากฏการณ์ที่มักจะเกิดขึ้น
ก็คือเรื่องของน้ำทะเลเปลี่ยนสี
หรือว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือแพลงต้อนบูม

เป็นสีเขียวแบบนี้แหละครับ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่

ถ้าหากเราไปอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับ

มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีฝนตกอย่างหนัก
หรือว่าน้ำท่วมติดต่อกัน สามถึงเจ็ด วัน

ที่ทำให้แพลงต้อนพืชเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว

ถ้าหากโดนแล้วอาจจะมีอาการคันเกิดขึ้นได้

จะเกิดขึ้นในขณะที่พายุเข้ามาอย่างรุนแรง

ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้เพิ่มขึ้นได้
ถ้าหากน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงขึ้น
ก็สามารถที่จะทำให้แพลงต้อนนั้นเจริญ
เติบโตได้เช่นเดียวกันนะครับในระยะนี้การเดินทางท่องเที่ยว
การดูแลรักษาสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและที่สำคัญครับ
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยปิดท้ายวันนี้นะครับ
กับเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศนะครับรวมไปถึง
ในวันนี้ใครที่จะเดินทางมีการวางแผนเดินทางตามจุดต่าง
ทั่วทุกมุมโลกเดี๋ยวเราไปตรวจสอบสภาพอากาศจากทุกจุด
ในพื้นที่บนโลกของเราใบนี้กันนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.